ถ้ามีผู้หญิงมาติดคุณเยอะๆอะ

ผมไม่เชื่อคนพูดอะใครๆก็พูดได้
สมมติฟุกฟุกไปยืนตรงกลางเลยครับ

คุณเนี่ยพร้อมทุกอย่างแล้ว อยากจะดูแลเพื่อนผม

เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้เอาแหวนมาแต่ส่งให้ก่อนเลย
ไอ้นี่

หนุ่มโสดคนต่อไป
หนุ่มโสดล้วงลับคนที่สองของเราคือใครครับ

อ่าเรียกพี่อัดด้วยดูมันมันคล้องจองดีนะพี่อัด
พี่อัด พี่อัดเนี่ยด้วยความที่เป็นคนประสบการณ์สูง

สมมตินะฮะคุณทำความรู้จักกับน้องฟลุกมาประมาณหนึ่งแล้ว
ถึงเวลาวันนั้นน่ะเราจะมีเดท
เดทเนี้ยเป็นเดทสำคัญมาก เพราะเราจะต้องปิดจ็อบ
เราจะเปลี่ยนสถานะคำว่าคนรู้จักกลายเป็นคนรู้ใจกลายเป็นแฟน
คุณจะมีประโยคเด็ดอะไรที่ทำให้เพื่อนผมอะอ่อนละทวยและยอมไปกับคุณ
และคุณจะไปจบตรงนั้นที่ไหนที่บ้านคุณหรือบ้านเขาหรือที่ไหน
ถ้าเริ่มแรกก็จะพาไปกินแบบไปไปดินเนอร์ที่ร้านอาหารก่อนเสร็จ
แล้วค่อยเหมือนประมาณว่า สมมุติ ว่า ร้านอา

ญี่ปุ่น กินซาชิมิ จ
ริงๆอะผมจะถามก่อนนะว่าเอาว่าเขาจะเขาจะอยาก

เห็นปะ ขนาดขนาดผมไม่ได้ไม่ได้ถามเพราะผมยังรู้เลย
ไอ้ฮัทแล้วคุณจะไปเผด็จศึกที่ไหนบ้านตัวเองหรือบ้านเขา

ก็ก็เหมือนว่าเปิดให้เขาเข้าไปในโลกของเราไงครับ

เราเราก็แค่รู้สึกว่าให้เขาเขาเข้ามาในโลกของเราเสร็จแล้วอะ
โลกของของคุณอะคือผมเปิดรับอยู่แล้ว

ส่วนรวมก็เรื่องของเขาเลยครับ

คนที่สามดับเบิ้ล

ใครจะถามจะถามอะไรอยากได้อะไร

มาเอง เลยอันนี้ให้ ฟุกเลย หนูขอออกโรงเองเชิญค่ะ
คือฟุกอะเป็นคนคิดมากขี้ระแวง

ความคิดมากขี้ระแวงของฟุกยังไง
ผมมองว่าเป็นเรื่องของการปฏิบัติอะครับ
คือผมว่าผมจะทำทุกวันให้คุณเชื่อใจเองอะครับผม
โดยที่แบบว่าฟุกไม่ต้องมาถามเลยว่า

อะไรที่แบบว่าแสดงออกได้ว่าฟุกจะไม่เชื่อใจ

การจะทำการจะทำ
ไม่มีใช้คำว่าคุณกับผมเลยนะ

ใช่ งั้นทำให้ดูหน่อยได้ไหม
สมมติว่าตอนเนี้ยเป็นแฟนกันแล้ว
แล้วคุณน่ะมีผู้หญิงมาชอบเยอะมาก

ถ้าแบบทำอะไรที่ฟุกไม่เชื่อใจ
แต่ว่าหลังจากนี้ เปล่าก็ไม่ได้โก
ไม่โกรธจริงอะ ก็ดูเธอพูดดิ ก็ไม่โกรธอะ พูดเรื่องอะไรไม่ได้พูดอะไรเลย ปกติเธอน่า
รักจะตาย เอามือมาเอามือมา

โอ้ย โอ้โหย รอที่บัตเจ็ต

ก็อยากให้เป็นของแทนใจว่า

จับ บอล ยังไงดี
จำเราได้ปะ เอ่อไม่

ผม ใครดับเบิลทำอย่างนี้ได้ไงเราแฟนเก่าดับเบิลนะ อ่า จริงเหรอ

แล้วเขาพูดมาได้ไงอะว่าใช่ มอง

มือวางแล้วผู้หญิงไม่ปัดด้วยอะ